พาไปดูหลวงปู่เฮงเกจิดังแห่งอีสานใต้
คือมันก็กลายเป็นกระแสวิภาควิจารณ์เกี่ยวกับการรดน้ำมนต์
รดน้ำมนต์ใช้วิธีการแบบนี้ค่ะ
โอ้โหฟุ้งเลยฟุ้งเลย
บางคนบอกว่านึกถึงตอนพ่นยากันยุง
คือเหมือนกระถังฉีดพ่นสารเคมีอะไรบางอย่างหรือเปล่า

เป็นหลวงปู่เฮงปภาโส
ท่านอายุเก้าสิบหกปีแล้วนะคะเป็นเกจิดังแห่งอีสานใต้
ท่านเจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมารามค่ะอยู่ที่สุรินทร์
แล้วใช้เครื่องเหมือนกับพ่นยาน่ะ
ฉีดพ่นน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย
แล้วก็มีข้อความว่ารดน้ำมนต์แบบฉบับหลวงปู่เฮงปภาโส
ระบบนาโนหนึ่งเดียวในไทยโอ้โหคนดูเป็นแสน
แต่บางคนก็บอกว่าทำแบบนี้มันดีเหรอมันไม่เหมาะหรือเปล่า
นักข่าวของเราก็เลยต้องไปที่วัดหน่อยค่ะวัดพัฒนาธรรมารามนะคะ
แล้วก็ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยก็มีพุทธศาสนิกชนเนี่ยมาไหว้ขอพรหลวงปู่เฮง
แล้วก็ขอให้หลวงปู่เฮงฉีดพรมน้ำมนต์นี่เห็นไหมเป็นแถวยาวเลย
ศิษยานุสิตก็ชี้แจงแทนหลวงปู่เฮงเนี่ยนะคะบอกว่า
หลวงปู่เฮงท่านชราภาพมากแล้วนะสองสามปีก่อนท่านใช้บาทพรมน้ำมนต์ตามปกตินั่นแหละ
แล้วก็ต้องพรมน้ำมนต์ทั้งวันท่านชราภาพก็ฝืนทำจนอาภาษเลยค่ะ
ยกแขนไม่ขึ้นต้องพาไปรักษาที่โรงพยาบาล
หลังจากนั้นลูกศิษย์ลูกหาก็เลยเปลี่ยนวิธีการ
มาใช้ถังเครื่องพ่นพ่นน้ำมนต์แบบนี้ค่ะ
ถ้าไม่ทำอย่างนี้ท่านก็สูงอายุแล้วเนาะพูดถึงเนาะ
วัยเก้าสิบ ทั่วไปเนี่ยเดินไม่ได้แล้ว
แต่ท่านยังนั่งได้รับแขกได้วันละห้าหกชั่วโมง

ถ้าเราไม่รักษาธาตุขันธ์ของท่านไว้อย่างเงี้ย ท่านก็คงจะลำบาก
โอ้โหนี่ค่ะคนที่มาชี้แจงก็คือกำนันนั่นเองนะคะ
กำนันสิริวุฒิกำนันตำบลด่านที่สุรินทร์นี่แหละ
แล้วหลวงปู่เฮงเนี่ยถือว่าเป็นเกจิที่มีวิชาคมแก่งกล้า
แล้วก็วัตถุมงคลที่ ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสก
ก็ล้วนแต่มีพุทธคุณเสริมบารมีอันนี้ลูกศิษย์ลูกหาท่านบอกมานะคะ
ช่วยเสริมบารมีโชคลาภคุ้มครองป้องกันภัย
และท่านก็ได้รับการยกย่องเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
แห่งดินแดนอีสานใต้ด้วยนะคะ